ถึงแม้ว่ายกเลิกเคอร์ฟิลล์ไปนะคะแต่ว่าพรกรฉุกเฉินยังคงอยู่นะคะ
หมายความว่าจะไปรวมกลุ่มมั่วสุมที่จะทำให้เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็ไม่ได้นะคะ
สถานบันเทิงยามค่ำคืนที่เป็นลักษณะมีการเล่นดนตรีมีการไปเต้นกันอะไรแบบนี้เขาก็ยังไม่ได้เปิดนี่

นะคะแต่ปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นไปรวมตัวกันจัดงานปาร์ตี้เป็นร้อยคนเลยนะคะ
เฟคอิลูชั่นค่ะอยู่แถวเรียบทางด่วนรามอินทราแถวนวลจันทร์นะคะในกรุงเทพ
แล้วเป็นร้อยคนแบบนี้นะคะมีเยาวชนด้วย
เขาอ่านประกาศสคบผิดหรือเปล่า ไปเข้าใจผิดว่าเขาให้เปิดแล้วหรือยังไง
ยังค่ะ ยังนะคะ อันนี้เขาต้องรอเฟสห้านู่นอะใช่ไหม
ถูกต้องค่ะเพราะว่านอกจากไปมั่วสุมกันแล้วค่ะคุณภาคภูมิ
ฉี่ม่วงเพียบเลยค่ะยาเสพติดก็มีค่ะ
แล้วรถที่จอดอยู่แถวนั้นรถของวัยรุ่นที่ไปเที่ยวกันอะมีปืนด้วยนะคะนี่ค่ะ
สถานีตำรวจนครบาลโคครามค่ะเจ้าหน้าที่เขาสนที่กำลังกันนะคะ
กับเจ้าหน้าที่กองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี
กองบัญชาการตำรวจนครบาลเจ้าหน้าที่ไปกันเจ็ดสิบกว่านาย
ก็คือเรียบทางด่วนรามอินทรานะคะในกรุงเทพนี่แหละค่ะ
วัยรุ่นปาร์ตี้เขาบอกว่าวันเกิดค่ะ ฉลองวันเกิด ครับ อ่า
ดื่มทั้งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มั่วสุมยาเสพติด
ลักษณะแบบนี้เป็นการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินนะคะ
หน้าสถานบันเทิงด้านหน้ามีที่จอดรถ
เนื้อที่สักไร่หนึ่งได้ค่ะในลานจอดรถเนี่ย
ก็มีการเอารถไปจอดโอ้โหรถหรูเพียบเลย
รถเก๋งแต่งซิ่งอีกเพียบสามสิบกว่าคัน
อันนี้แค่ด้านหน้านะ พอเข้าไปด้านในเนี่ยโอ้โหเต้นกัน
เปิดเพลงแบบเมามันเต้นกันใหญ่เจ้าหน้าที่สั่งปิดเพลง
ขอตรวจค้นหน่อย ร้อยสิบเอ็ดคนนะ มากันเป็นร้อยคนนะคะ โอ้โห
เป็นผู้ชายหกสิบสี่คนผู้หญิงสี่สิบเจ็ดคนมีเยาวชนอายุแค่สิบหก สิบเจ็ดก็มีค่ะ
เยาวชนเนี่ยมีอยู่ประมาณสี่คนตรวจปัสสาวะทุกคน
ปัสสาวะม่วง๒๔คนนะคะผู้ชายสิบสองผู้หญิง๑๒
เยาวชนชายอีกสาม ร่างกายมีสารเสพติดกันหลายคนมากเลยอะค่ะ
ทีนี้ค่ะพอตรวจค้นด้านในเสร็จนะคะก็ดูอย่างละเอียดอ้าวไปไปมามา
ไม่ได้แค่ปัสสาวะม่วงนะคะของกลางก็มีให้เห็นค่ะนี่
ซองพลาสติกข้างในเป็นผงสีขาวคล้ายกับเคตามีนอบแห้งนะคะ
แล้วก็คล้ายคล้ายกับยาไอซ์นะคะเกลื่อนพื้นเลย
เจ้าหน้าที่ก็เลยแบ่งกำลังตรวจค้นเพิ่มเติมนะคะ
รถที่จอดอยู่ที่ลานจอดรถนะคะที่บอกว่าเป็นรถหรูรถสปอร์ตราคาแพงเนี่ยนะ
มีอยู่แปดคันนะคะที่เจ้าหน้าที่ขอตรวจค้นครับมีปืนด้วยค่ะ
ก็เลยต้องเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะแล้วก็ตรวจสอบเพื่อดำเนินคดีกันต่อ
พันธุ์ตำรวจเอกธีรศักดิ์พินโยผู้กำกับสนโคครามบอกว่า
บอกว่ามาวันเกิดฉลองกันที่นี่เขานัดกัน
รวมกันรวมตัวกันตั้งแต่กลางดึก สิบแปด มิถุนายนจนข้ามมา สิบเก้า มิถุนายนนะคะ
เขาก็เลยบุกไปตรวจค้นแบบนี้นะคะ
คนจัดเนี่ยเป็นจัดเป็นการจัดงานวันเกิดแล้วก็จะมีการชักชวนเพื่อน
ที่อยู่ในกลุ่มเพราะคนเจ้าของงานวันเกิดเนี่ย
เพื่อที่จะมาร่วมงานวันเกิดในคืนเกิดเหตุนี้
เขาก็บอกว่าเขาชวนเพื่อนไม่กี่คนจริงแล้วเนี่ย
ทีนี้เพื่อนของเพื่อนก็ชวนต่างชวนกันมา
ก็ก็เลยทำให้เยอะเขาก็งงเหมือนกัน
อย่างปีที่แล้วจัดเขาก็บอกมันไม่ได้มากขนาดนี้
โหบอกตำรวจว่าชวนเพื่อนไม่กี่คน
แต่เพื่อนก็ชวนเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนกันมา

คือมันปฏิเสธไม่ได้หรอกครับเพราะว่า
คุณมานัดในสถานที่แบบนี้เนี่ยใช่ไหม
ถ้าคุณชวนเพื่อนไม่กี่คนคุณก็ชวนที่บ้าน
หรือว่าร้านอาหารเล็กแต่เนี่ยคุณมาเนี่ยฮะปิดผับ
แล้วก็มากันเยอะเป็นร้อยแบบนี้ใช่ไหม
จะมาบอกว่าผมไม่รู้ว่าเขาจะมากันเยอะขนาดนี้

ก็เนี่ยก็คือทางสบคที่ให้เฟสสี่เนี่ย
เป็นเรื่องของการทานอาหารได้ทานเครื่องดื่มผสมแอลกอฮอล์ได้
แต่ว่าต้องมีการเว้นระยะระหว่างโต๊ะ
แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่จำกัดเท่านั้นใช่ไหม

คือทั้งหมดเขาก็รับสารภาพแหละ
ว่าไปรวมตัวกันปาร์ตี้วันเกิดนะคะ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจก็เลยคุมตัว แปดสิบห้า คน
ส่งฟ้องสารแขวงพระนครเหนือข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน
โทษจำคุกสูงสุดสามปี
ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ส่วนที่เหลืออีก ยี่สิบหก คนยังอยู่ระหว่างการทำสำนวนนะคะ
ก็เป็นคดีฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินเหมือนกัน
แต่ที่ต้องรอทำสำนวนเพราะว่ากลุ่มนี้มีคดีเรื่องของเสพยาเสพติดด้วย
แล้วก็อีกคนนึงที่ต้องแยกออกมาก็คือเรื่องของอาวุธปืนนะคะ
ก็จะต้องส่งสารอาญารัชดาดำเนินการฝากขังต่อไปนะคะ
คือถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องโควิดสิบเก้าพรกรฉุกเฉินอะไร
คุณก็มามั่วสุมแล้วมียาเสพติดมีปืนไม่ได้อยู่ดี ไม่ได้อยู่ดี
ตัวเลขของโควิดสิบเก้าจากการแถลงของสบคทุกวันเราขึ้นในทุกวันที่หน้าจอนะครับทุกผู้ชมครับ